ถามว่าต้นพริกมันแปลกยังไงมันก็สูงไม่เท่าไห

ต้นพริกที่เขาเอามาตำส้มตำนะ
แต่ว่ากันว่าต้นพริกที่นี่มันทั้งสูงและใหญ่

โอ้โห เนี่ยฮะอยู่ข้างๆตรงนี้เลย โอ้โหเขาบอกว่าเป็นต้นพริกที่ใหญ่มาก นี่ต้นพริกเหรอ ค่ะ
เดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยเดี๋ยวจะเจอ
ตรงนี้นะครับคือวัดพระธาตุจอมพริกหมู่หกตำบลมะยบอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน
นั่นไง ตามป้ายเนี่ย นี่เหรอ
อายุแปดร้อยปี แล้วสูงมากคุณผู้ชมดูไปนะ
ไหนคะ ต้นเนี้ยเหรอคะต้นพริก ต้นพริกครับ

แล้วเขาว่ากันว่าได้รับการลงทะเบียน
เป็นรุคมรดกของแผ่นดินเป็นที่เรียบร้อย
คือว่าทางวัดของวัดพระธาตุจอมพริกเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่ามีพระธาตุซึ่งเชื่อว่าบรรจุพระบรม
สารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้ แล้วพอถึงคืนวันเพ็ญเดือนหกเนี่ยจะเกิดแสงรัศมีพุ่งจากยอดเจดีย์ไปหาเจดีย์องค์อื่นก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เล่า